เพื่อนบ้านหน่อยละกันเพื่อนบ้านของคุณผู้ชมเป็นแบบไหนต้องถามแบบนี้ให้ดูเพื่อนบ้านคนนี้หน่อยเพื่อนบ้านคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้แบบปล่อยหมาออกมาจอดขวางหน้าบ้านหรือว่าต้นไม้มาลุกล้ำนะแต่เขามาขโมยของบ้านฉันโอ้โหเขามาทำแบบนี้นี่งัดบ้านมาขโมยของนี่นานนับปีแล้วนะไอ้รอบล่าสุดเอารถบรรทุกมาเลยมากลางวันแสกด้วยแล้วพอจับได้นะทำไมอ่ะทำไม
ตำรวจจับไปสองวันแล้วปล่อยตัวออกมาเขาก็เลยมาบอกว่าก็เส้นใหญ่ไง เฮ้ย คุยคุยออกมาคุยแล้ว

อันนี้บ้านยายหนูกับตาหนูไม่เกี่ยวกับเขาเลยเขาเป็นใครไม่รู้ เอาออกมาก่อนครับออกมาก่อน
เป็นบ้านตากับยายครับ ไม่อยู่แล้วครับแกเสียหมดแล้ว เออเป็นน้องอีก แต่ตายายอยู่ไหม เสียแล้วใครเป็นชื่อเจ้าของบ้านครับ
นั่ง ที่โทรหาผมนั่งลง นั่งลง ใช่ค่ะใช่ เป็นไงอะเป็นไงอะ เออ คนนี้เหรอ
แล้วเนี่ยค่ะคือทางฝั่งผู้เสียหายก็อัดคลิปเอาไว้เลยแล้วบอกว่านี่บ้านตากับยายหนู
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะที่ฝั่งผู้เสียหายถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยคุณผู้ชม

เอารถบรรทุกมาแล้วมาขนของในบ้านคนอื่นเขากลางวันแสกแบบนี้

ใช่แล้วจนฝั่งผู้เสียหายเองต้องแจ้งตำรวจมาจับเขาถึงยอมออกมามอบตัว
นี่เกิดขึ้นที่ตำบลท่าสาราอำเภอเมืองลบบุรีนะคะ
ทีนี้เราก็เลยไปถามหน่อยว่ายังไงนะเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งนายวินธนัยเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้มันคือวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาที่ผ่านมา
จริงบ้านหลังนี้นะเป็นบ้านของตากับยายปิดเอาไว้คือไม่ได้มีคนอยู่ค่ะ
เพราะว่าคุณตาคุณยายเนี่ยเสียไปแล้ว ส่วนผมเนี่ยย้ายไปทำงานอยู่ที่ชลบุรีนานๆจะกลับมาที
ที่ผ่านมาเนี่ยนะเพื่อนบ้านก็แจ้งบอกว่าเนี่ยมีเพื่อนบ้านนี่ คือมันมีเพื่อนบ้านหลายคน
แล้วเพื่อนบ้านเขาบอกว่าเนี่ยนายกนกบ้านรั้วติดกันเนี่ยเพราะว่านายกนกก็เป็นเพื่อนบ้านเหมือนกันไง เขา เออเออ
เข้ามางัดบ้านมาขโมยของนะเนี่ย เอาไป หมดพี่เบิร์ต โอ้ โห
ประตูไม้สักใช่ป่ะงัดไปแอร์เอาไปแม้กระทั่งกรอบรูปรับปริญญา ยกแอร์ไปเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว กรอบรูปรับปริญญามันมีค่าอะไรต่อจิตใจคนขโมยวะ กรอบรูป ก็ใช่ไง
ไม่รู้เอากรอบไปทำอะไรเอารูปออกแล้วไปใส่เองอย่างนี้เหรอ?
เหลือเกิน ก็มูลค่าที่ขโมยไปนะสองแสนกว่าบาท ไม่ใช่แค่ขโมยของอย่างเดียวเห็นสายยางไหมดอม โอ้โห
นี่ลักต่อน้ำต่อไฟนั่นน่ะเห็นปลั๊กไฟป่ะสายไฟที่มาพ่วงพ่วงอยู่เนี่ย
คือใช้ไฟจากบ้านคุณตาคุณยาย
ลาออกจากการเป็นเพื่อนบ้านได้ไหมเนี่ย
โอ้โห มันไม่น่าจะเรียกเพื่อนบ้านแต่แรกอยู่แล้วเลยไหมถ้าเป็นแบบนี้
คือไอ้แค่ค่าน้ำค่าไฟน่ะนะคิดเป็นเงินก็หมื่นกว่าบาทแล้วอะค่ะ
แต่ทำไมแจ้งตำรวจตำรวจจับไปสองวันปล่อยตัวออกมาหลักฐานก็มีชัดเจนขนาดนี้
เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมหลังจากนี่หลังจากที่ตำรวจปล่อยกระหนกออกมานะ
กระหนกก็บอกว่าก็นี่ไงเส้นใหญ่ไงตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
แล้วบอกด้วยนะว่าที่มาขนของที่บ้านไปอะเพราะว่า เคยถูกพ่อแม่ของนายวินทนัยเนี่ย
ขโมยสมุดบัญชีไปเฮ้ยจะเป็นไปได้ยังไง
จะเป็นไปได้ยังไงก็พ่อตายไปตั้งแต่ปีห้าเจ็ดแล้วแล้วแม่ก็ป่วยติดเตียงมาห้าปีแล้ว

เลยคิดว่าเพื่อนบ้านคนนี้นายกระหนกคนนี้เพี้ยนแหละติดเหล้าหนักเสพยาหลอนอะ
มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยแต่ ทีเนี้ยพอนายกนกถูกปล่อยตัวออกมาเชื่อไหมมาแล้ว
เพื่อนบ้านเขาไม่มีใครกล้าเป็นพยานให้เลยเพราะว่ากลัวอันตรายไง
ไม่รู้ว่านายกระหนกจะมา ทำร้ายอะไร หรือเปล่าก็เลยอยากให้สื่อเนี่ยช่วยเหลือหน่อยเนี่ย ลูกเจ้าของบ้าน
มาร้องกับไทยรัฐทีวีเพราะว่าไม่ใช่แค่หลังผมอย่างเดียวนะ
เพื่อนบ้านหลังอื่นก็โดนขโมยเหมือนกัน
ทีนี้คุณผู้ชมฟังก็ต้องฟังให้รอบด้านใช่ไหม หลายคนอยากรู้ว่าอ้าว ใช่
นายกระหนกเขาว่ายังไงไม่ใช่เราไม่ติดต่อนะคะ
เราจะเข้าไปสอบถามตะโกนเรียกที่หน้าบ้านแล้วอะพี่ กนก พี่กนก อ๋อนี่ไงเจอตัวเลยไง
ก็พี่กระหนกไม่ยอมไม่ยอมออกมา แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นน่ะ อ๋อ
ตอนที่นักข่าวไปจะไปถามอะ ครับ อืมเอ๊ะพี่กนกหลบอยู่หรือพี่กนกไปอยู่ที่อื่นแล้ว
แต่ว่าถ้ายังไงก็อยากให้มาชี้แจงนะในมุมของพี่ว่ายังไงนะคะ
ครับแล้วตำรวจอาจจะต้องชี้แจงด้วยนะว่าเอ๊ะจับไปสองวัน
ปล่อยออกมาแล้วเหรอหลักฐานก็ชัดด้วย